คนขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์เขาแชร์ไว้
โดยระบุว่าความต้องการของเขาอยากจะระบุว่า
นี่เป็นเหตุการณ์ที่รถจักรยานมาตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของเขา
ทำให้เขารถล้มรถพังเสียหาย
แถมแฟนสาวได้รับบาดเจ็บอีกนะคะ
แต่พอโพสต์ออกไปส่วนหนึ่ง
นี่เป็นเหตุการณ์ก่อนนะ ชนรถจักรยานที่เขาออกมาจากข้างทาง
หลังจากที่โพสต์ไป มีคนแสดงความคิดเห็นทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
โดยเฉพาะมองว่าคือการที่เราขี่รถบนท้องถนนเนี่ยถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
และคุณเป็นรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์แบบนี้สิ่งที่คุณโพสต์คุณระบุว่ารถของคุณแพง อืม
จักรยานสิ เขาเจ็บเหมือนกัน เนี่ยนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยนะคะ
เขาก็ให้แฟนเขาถ่ายต่อเลยนะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น
แล้วก็ใส่ทรัพย์ให้เรียบร้อยเลยนะเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ยนะ
ที่คุณผู้ชมอ่าน เหมือนน่าจะเมานะครับ
เหมือนประมาณว่าคนขี่จักรยานเมามาตัดหน้าเขาอะไรอย่างนี้นะ
คือเขาโพสต์ลักษณะการร้องขอความเห็นใจจากโลกโซเชียลมีเดีย
ทำทรัพย์เรียบร้อย แต่เหมือนกระแสมันตีกลับไป
แสมันก็ตีกลับเหมือนกันนี่นะคะ
เพื่อนสมาชิกเอาส่วนที่เห็นด้วยก่อนนะ
เพื่อนสมาชิกเฟซบุ๊คของเขาที่เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์
ได้เห็นคลิปเขาก็ชื่นชมแหละบอกว่าคุณขับได้ค่อนข้างดีนะ
ขี่แข็งมากเฉียวชนแล้วไม่ล้มเลยเนี่ย
เจ้าของคลิปก็บอกว่าเพราะเขาขับมาไม่เร็ว
เขามีการตอบนะในคอมเมนต์บอกเขาขับเขาขี่มาไม่เร็ว
แต่เมื่อเพจเฮียนำโพสต์มาแชร์ต่อ
ปรากฏว่าชาวเน็ตกระแสมันตีกลับค่ะ
จับผิดเกี่ยวกับเลขไมค์เลยนะเนี่ยช่วงนี้
เลขไมค์มันปรากฏแบบนี้ไหนบอกขับไม่เร็วขี่ไม่เร็วไง
กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าเร็ว
เร็ว เร็วค่ะ เพราะว่าตรงนั้นเป็นที่ชุมชนด้วยสำหรับถนนแบบนี้ เออ
ซึ่งไม่ควรขี่เร็วขนาดนี้มันไม่สมควรอันนี้ชาวเน็ตเขาบอกนะ
ขณะที่บางคนแสดงความคิดเห็นเป็นกลางจากเพจเฮียเนี่ยนะ
บอกว่าจักรยานก็ผิดเหมือนกันจู่เลี้ยวออกมาคลิปมันค่อนข้างชัดเจน
เลี้ยวออกมาแบบนี้ก็ถูกชนสิครับแต่บิ๊กไบท์ก็ผิดเหมือนกันที่ขี่เร็วเกินไป
เอามาโพสต์แบบนี้ไม่เห็นใจฝ่ายรถจักรยานเลยเหรอเขาก็เจ็บตัวพอๆกันนะ
อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่เรื่องราวนี้ถึงโรงพักนะ
ก็คือไปเคลียร์กันโรงพักตำรวจก็ให้แยกย้ายกันกลับไป
ถูกต้องแล้วบิ๊กไบท์เป็นฝ่ายกินเลนเข้าไปเฉียวชน
ก็เลยไม่สามารถเอาผิดได้สรุปว่าต่างคนก็จากกันด้วยดีนะ
ครับบางอย่างถ่ายคลิปเองโพสต์เองมันตีกลับมาที่คนโพสต์เองก็มีนะ
ดูที่เหตุผล ของเหตุการณ์นั้นๆด้วย นะคะส่วนอืมใช่ครับ